เรื่องของคนหัวร้อนบนถนนเรามีให้เห็นทุกวัน

ล่าสุดหนุ่มขี่เวสป้าคนหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
ไปถึงสี่แยกแล้วเหมือนเขาเบรกแบบกระทันหัน
คันหลังเป็นพนักงานส่งของ

ถึงแม้ว่าพนักงานส่งของจะยกมือไห้ขอโทษขอโทษ

ป่า หรือเปล่า

โอ้โหทำกันขนาดนี้นะ

เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ รุนแรง ขนาด นั้น ขนาดนั้นใช่ ใช่
คือพนักงานส่งอาหารที่บริษัทสีชมพูชมพูเนี่ย

ฟาดนะฮะเอาฟาดใส่หนุ่มส่งอาหารนี่แหละไม่ยั้ง
พลเมืองดีเนี่ยรีบเข้าไปช่วย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณทางแยก
ทางเข้าวัดเจ็ดยอดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุตำรวจสพช้างเผือกก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ล่าสุดบ่ายที่ผ่านมาวันนี้ครับ

เนี่ยนะนายนพก้าวพระไทยพิเชษ

เป็นนุ่มที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ย

พร้อมกับเล่าให้ฟัง ก่อนที่เขาจะไปรับอาหารที่ถนนสันติธรรม
มุ่งหน้าไปยังถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง เลี้ยวซ้ายไปยังถนนเจ็ดยอดช่างเคี่ยน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางแยกคู่กรณีเบรกกระทันหัน
เขาก็ขับตามมาก็เบรกไม่ทันเนอะเฉียวชนไป
นะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อย
ทันนะพี่ ก็เลยเฉียวนิดนึงไปเนี่ย จากนั้นเขาก็เลยลงมาแล้วเขาก็มาต่อยหน้าผมครับประมาณสัก ครับ สิบกว่าครั้งน่าจะถึงอยู่ครับพี่ ต่อยตอนนั้นเราใส่หมวกกัน
ครับตอนนั้นใส่หมวกกันน็อก แล้วในคลิปที่เห็นตอนเรายกมือไหว้นี่คือ ตอนนั้นส่วนหนึ่งครับพี่คือก่อนหน้านี้มันต่อยผม
หลายครั้งนะครับ อ๋อเราก็ยกมือไหว้ขอโทษ ครับผมพอยังขอโทษครับบอกทั้งที่ผมก็ไม่ได้ผิดครับ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็แบบโวยวายประมาณนี้ครับ
ดูจากสภาพเขาน่าจะเมาเนี่ย นี่จากคำให้การของพนักงานส่งของบอกว่าคนขับเวสป้าน่าจะ เมา เฮ้ย
ค่ะ คือมันมีภาพก่อนคลิปนี้โดนต่อยไปแล้วสิบกว่าครั้ง
แล้วภาพเนี่ยเพิ่งจะมีคนถ่ายเอาไว้ได้อันนี้ช่วงหลังแล้ว นะฮะ ค่ะ
คู่กรณีที่ขี่เวสป้าเนี่ยก็มีการเดินทางมาเหมือนกันที่สภ.ช้างเผือกนะฮะ
แล้วก็ระหว่างที่ทั้งสองคนเจอกันก็มีการพูดคุยกันแฟนของหนุ่มที่ขี่เวสป้าออกมาหากับนักข่าวแล้วบอกว่า
เห็นใจพวกเขาหน่อยสิ ไปฟังเสียงแฟนของคนขี่เวสป้า

สารวัตรสอบสวนสพช้างเผือกแล้วก็คุยกันนี่
แต่จับไม้จับมือกันไปอะสุดท้ายก็ยอมความกันนะ อ่า
ผู้เสียหายก็ยอมความกันไปนะขอให้ทางคู่กรณีชดใช้ค่าเสียหาย
ก็คือเป็นเงินหกพันบาทนะรวมทั้งทางด้านกฎหมายเองก็มีการปรับไป
ห้ามร้อยข้อหาทำร้ายร่างกายกันทำให้เสียทรัพย์นะฮะ
โดยทั้งคู่ออกมาจากห้องสอบสวนแล้วก็จับมือกัน
แล้วคนที่ต่อยคือนายสิทธิพงศ์เองก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำผิดนะฮะก็คือไปต่อยเขาเพราะว่า
หัวร้อนอะ อ่าอย่าใจร้อนเลยขับรถนะนะ
ทีมันกระทบกระทั่งกันบ้างไม่ได้ตั้งใจนะคะ คือบางทีเขา
เขาขอโทษแล้วก็ให้อภัยก็แยกย้ายกันไปดีกว่านะครับใช่